คุณผู้ชมคะมาอัปเดตความทันสมัย
ในเรื่องราวไอทีเรื่องราวดิจิทัลกันนะคะ

ที่เขาผนวกสองอย่างนี้เข้าด้วยกัน

ได้เวลาในการเติมเต็มความทันสมัยให้กับคุณ

เขามีการคิดค้นกำไรกำไรหนึ่งนะฮะ

ที่จะใส่ติดตัวของผู้บริโภค
ที่ต้องการที่อยากให้คนอื่นได้รับทราบข้อมูล

อย่างเช่นว่าแพ้ยาอะไรหรือเปล่า

เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินจะต้องติดต่อกับใคร
หรือว่าเคยรับการรักษาที่โรงพยาบาลไหน
ข้อมูลเหล่านั้นบรรจุอยู่ในกำไร
เส้นเล็กที่เราสามารถเอามาใส่ติดตัวได้นะครับ
ความทันสมัยนี้เป็นอย่างไร
ติดตามได้จากคุณกนกรัฐโกวิชัย
หรือกำไล คิว อาร์ Code ที่ดูผิวเผินเหมือนกำไลทั่วไปนี้ มีชื่อเรียกว่า MyDat หรือกำไล คิว อาร์ Code ที่บันทึกข้อมูลประจำตัวทางการแพทย์ มีความสามารถไม่ธรรมดาเลยค่ะ เพราะมันจะบันทึกข้อมูลเบื้องต้นของผู้สวมใส่ทำให้ผู้ที่ได้พบเห็นหรือให้การช่วยเหลือ ทราบข้อมูลเบื้องต้นได้ทันที
แล้วกรอกข้อมูลทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ
เช่นในช่องประวัติการผ่าตัด
โรคประจำตัว แพ้ยา กรุ๊ปเลือด

หากมีข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถกรอกเพิ่มได้ภายหลังค่ะ
จากจุดเริ่มต้นของคนใกล้ตัวที่ป่วย

เข้าถึงข้อมูลของคนไข้ได้รวดเร็ว

แล้วไม่ว่าใครเจอ คนคนไหนที่เป็นอะไรที่ไหนก็ตาม

เหมือนที่อเมริกาครับถ้าเห็นคนหมดสติ
เขาก็จะมาดูก่อนว่า ว่ามีอะไรอย่างนี้ใส่อยู่หรือเปล่านะครับ
ถ้าทุกคนรู้จัก เราก็จะช่วยเหลือกันได้มากขึ้น
ไม่ใช่แค่ไม่ใช่แค่หมอหรือพยาบาลหรือหน่วยกู้ภัย

กับผู้ที่มีอาการหรือโรคต่างๆ ที่อาจ ส่งผลอันตรายถึงชีวิตครับแต่ว่าdirectory ตรงนี้อ่าจะบอกว่า
เริ่มใช้อย่างเป็นทางการในเดือนพฤษภาคมนี้
ทั้งสิ้นเกือบ หนึ่งหมื่น ชิ้น ราคาชิ้นละ สามร้อยห้าสิบ บาท
กนกรัฐโกวิชัย ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
โอ้โหน่าสนใจนะครับกำไรเล็กนิดเดียว
แต่บรรจุข้อมูลไว้มากมายเลยนะครับ